ช่วยกันไปตามหาคนหายหน่อยนะคะที่จังหวัดระยองค่ะเป็น
เด็กนักเรียนชายโรงเรียนบ้านค่ายหายตัวไปนะคะไม่ได้กลับ
น้องอ้ำชื่อจริงก็คือนายพลกฤษหมุนวง
เป็นนักเรียนโรงเรียนบ้านค่ายจังหวัดระยอง
หายตัวไปหลังจากที่เลิกเรียน
เมื่อวานนี้ช่วงเย็นค่ะน้องไม่ได้กลับไปที่บ้านนะคะ
เบื้องต้นทราบว่าสาเหตุนะคะ
มาจากว่าน้องอ้ำเนี่ยกลัวถูกผู้ปกครองดุหรือว่าทำโทษ
เนื่องจากว่าตอนเช้าของเมื่อวานนี้

แต่ขณะที่อยู่โรงเรียนถูกครูจับได้ว่าแอบสูบบุหรี่ในโรงเรียน
ครูก็เลยโทรศัพท์ไปแจ้งผู้ปกครองให้ทราบ
คือพ่อของน้องอ้ำเนี่ยเขาไม่ชอบ
ไม่ชอบให้น้องอ้ำสูบบุหรี่พ่อเคยเตือนเรื่องนี้มาแล้ว

หลังเลิกเรียนปกติเนี่ยพ่อเล่าให้ฟังบอกว่าตามปกติทุกวัน
พอน้องอ้ำกลับถึงบ้านก็จะโทรศัพท์บอกคุณพ่อ

เพราะพ่อบอกว่าลูกชายไม่โทรหา
สิ่งที่พ่อทำก็เลยก็คือโทรศัพท์ไปหาคุณครู
แล้วก็ไปที่โรงเรียนหลังเลิกเรียน
คุณพ่อและคุณครูเดินตามหาทั่วโรงเรียน
แต่กลับพบเพียงเสื้อนักเรียนของน้องอ้ำที่เปื้อนดิน
แล้วก็มีรอยฉีกขาดถูกถอดทิ้งไว้
ต่อมาสักประมาณหนึ่งทุ่มค่ะไปเจอนะ

ไปเจอตัวน้องอ้ำแต่น้องเนี่ยวิ่งหนีไปนะคะ

คือได้ช่วยกันวิทยุสื่อสารไปยังเครือข่าย
แล้วก็ช่วยกันออกตามหาตัวน้องอ้ำ

สามารถแจ้งเหมาะแสได้ที่กู้ภัยสว่างพรกุศลระยอง

คุณผู้ชมดูนะคะนี่คือน้องอ้ำค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์นะคะแจ้งเบาะแสได้ค่ะ ศูนย์ สาม